มีชาวบ้านนะคะไปพบศพ ชายรักชายอายุ ห้าสิบ ปี เป็นช่างเสริมสวยที่ตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจแล้วก็พอไปตรวจสอบสภาพศพก็คือเปลือยกาย
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายแต่ว่ามีอุจจาระเนี่ยไหลออกมานะ ครับ
ตำรวจบอกว่าก็จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดค่ะ
ตำรวจภูทรบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ได้รับแจ้งว่าพบศพผู้เสียชีวิตก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นบริเวณริมท้องนาหมู่ที่สามตำบลหนองชากพบผู้เสียชีวิต
ทราบชื่อต่อมาคือนายสวิทย์บุญสนมอายุห้าสิบสามปีนอนเสียชีวิต
คือในสภาพนี่ไม่สวมเสื้อผ้าพบรองเท้าเสื้อแล้วก็กางเกงอยู่ข้างศพนะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์ตามร่างกายไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้าย
พบเพียงอุจจาระไหลออกมาเท่านั้นค่ะ
ทีนี้จากการสอบปากคำนายอนุวัฒน์เดชจำเรินนะครับอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของท้องนาที่เกิดเหตุ
เล่าให้ฟังบอกว่าในช่วงเช้าเนี่ยออกไปหวานเมล็ดข้าวตามปกติแล้วครับ
พอลงมาจากรถก็พบว่าอ้าวไปพบคนนอนเปลือยกายเสียชีวิตอยู่แล้ว
ไม่รู้จักมาก่อนเหมือนกันว่าผู้ตายเป็นใครไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
แต่เคยเห็นหน้าเพราะว่ามักจะมาเก็บผักปุ้งในบริเวณดังกล่าวที่เกิดเหตุนะฮะ
ไปฟังเสียงของผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ
ทีนี้นะคะญาติของผู้ตายเนี่ยเล่าว่านายสวิทย์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันเนี่ยนะคะว่าป้าสินป้าสินเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างเสริมสวยอยู่ในตลาดหนองชาก
ก่อนที่จะพบศพก็ไม่มีทีท่าหรืออาการใดๆที่ผู้ตายจะคิดสั้นหรือว่าฆ่าตัวตายค่ะ

วันจันทร์เนี่ยผมเพิ่งมาหาเขาเองครับ อ่ามาหาแล้วมันจะมาหาเขาว่าไง แล้วก็ปกติไม่มีอะไรครับผมมาบอกว่าผมผมมีลูกแล้วนะผมมีหลานนะ อ่า
ก็ให้ตังค่าทำหมันไปสองพันผมก็ปกติไม่มี
แล้วก็แม่โทรมาบอกว่าป้าเสีย แล้วเขามีปัญหาอะไรกับใครแม่อะไรไหม ไม่มีครับก็ยิ้มก็ยิ้ม
แย้มปกตินะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วมีใครมาติดพันอะไร
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ

ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าผู้ตาย

และอาจเกิดช็อกหรือว่าหัวใจวาย
ชายหนุ่มคู่ขาก็เลยรีบหนี

ไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลตำรวจ

แล้วก็เพื่อนผู้ตายเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่ามีใครมาติดพันธุ์ผู้ตายหรือเปล่า